นั่นคือหมูป่านะครับ

การสวยความสวยความงาม

ต้องเลือกมีหลายอย่างเพราะต้องตรวจดูก่อนนะครับ

ถ้าไม่ได้อาบน้ำจะไม่ยอมนอนเลยทีเดียวครับ

อายุหนึ่งปีมีน้ำหนักกว่ามากกว่านะครับ

นางสาวนพัฒน์นับประพัฒน์นะครับคุณผู้ชม

รองนายกองค์การบริหารส่วนตะบนลำทัพ

นางสาวนปพัฒน์ก็เล่าถึงความน่ารัก

มีการกินอยู่เหมือนกับคนทั่วไป

เพราะว่ามันชอบกินกล้วยหอมครับ

ที่ใช้เลี้ยงหมูทั่วไปไม่ชอบเลยล่ะครับ

ข้าวเหนียวไก่ทอดและชาเย็นครับ

กินผลไม้กินเครื่องดื่ม
แต่ถ้าเกิดเป็นอาหารหมูอยู่แล้วไม่กิน
ใช่ครับผม ภาพที่เห็นอยู่ตรงนั้นคือ

เขาบอกว่าชอบอาบน้ำทาแป้งให้ทุกวัน

ไม่ใช่จะทำช่วงใกล้วันที่๑วันที่สิบหกนะคะ

ดูปอกผ้านอนนะครับนี่แบบนี้ห่มแบบนี้
ซึ่งหากไม่ได้อาบน้ำเจ้ากล้วยหอมก็จะไม่ยอมนอนเลยทีเดียว
โดยทุกวันตอนเย็นก็จะไปยืนรอที่หน้าประตู
นั่นคือบอกว่าแม่แม่อาบน้ำให้หนูหน่อยนะครับ
อาบน้ำเสร็จคนในบ้านน่ารักก็รักเอ็นดูทั้งกอดดูแล้วครับ

และจะไม่ขับถ่ายในบ้านให้เป็นที่สกปรกเลยครับ
ส่วนที่ปางช้างแม่แตงนะครับไปต่อเนื่องเลยนะฮะ
งช้างแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการทำเล็บและทำสปาเท้า
ให้กับช้างซึ่งอุปกรณ์ทำเล็บจะเป็นมีดตัดเล็บที่ดัดแปลงเป็นพิเศษครับ
และยังต้องใช้ตะใบเหล็กเพื่อถูเล็บให้เรียบนะครับ
โดยในการทำเล็บทั้งสี่เท้าให้กับช้างแต่ละเชือกต้องใช้เวลานานเป็นชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ

แล้วก็จากนั้นก็จะนำสมุนไพรมาทำสปาแช่เท้าช้าง
เพื่อให้ผ่อนคลายก่อนจะฉีดยาฆ่าเชื้อบริเวณเท้าให้ด้วย

ใช่ ใช่ครับ เห็นไหมฮะ อ่าขัดเล็บขัดถูสวยๆนะครับ นางวาสนาทองสุขเจ้าของปางช้างก็บอกว่า ค่ะ
ทุกวันควานช้างจะนำช้างทุกเชือกมาเข้าแถวเพื่อสำรวจเท้า
หากพบว่าเล็บยาวหรือแตกก็จะให้ทีมสัตวแพทย์ช่วยตัดแต่งเล็บและทำสปาให้นะครับ
ค่ะ เพื่อให้ช้างผ่อนคลายและสบายเท้า
เนื่องจากช้างมีน้ำหนักตัวมากนะครับหากปล่อยให้เล็บยาวเกินไป
ก็อาจจะทำให้เหยียบเศษหินจนเล็บแตกได้ครับ ทั้งยังบอกว่าอาจจะมีเศษหญ้าหรือเศษดินนะครับ
ไปติดตามซอกเล็บที่แตกนะครับจนทำให้เล็บเน่าส่งผลให้ช้างใช้ชีวิตลำบาก
เพราะเท้าช้างจะมีลักษณะอ่อนนุ่มเต็มไปด้วยก้อนเนื้อและไขมัน
หากไปเหยียบหินก็จะเกิดบาดแผลได้นะครับ ซึ่งการทำสปาเท้าช้างนะครับ ค่ะ
ต้องทำอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งแต่หากพบเท้าเป็นแผลหรือเล็บหักก่อน
ก็ต้องทำในทันทีนะครับโอ้โหเกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็น
สปาเท้าช้าง แปลกจริงๆใช่ คือจริง
คือเขาก็ทำกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าภาพพวกนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกัน
ทีแรกก็สงสัยไงว่าเอ๊ะแล้วเวลาที่เจ้า หน้าที่เขา ไปขัดเนี่ย พ่นน้ำยา
ช้างมันจะแบบยกขาไหมยกขาไหมเมื่อกี้เห็นแล้วไงต้องเอาเชือกมัดเอาไว้
ใช่นะครับเพราะน้ำหนักตัวเขาเยอะนะ ใช่ค่ะ